จบ เคยเมาเพื่อลืมใครสักคน
ไหมคะ เคย ร้องจนหา
ตัวเองว่าแบบ คนเรา

ไปสมมุติว่าหลับไปปุ๊บตื่นมาคือร้องร้องร้องคือเรา

วัน หวายต้องมีแฟ
แบบรวยมาก อุ้ยไม่เคยเลย

Please ขอเถอะขอสักวัน

Like, hello. คือจอยม่วนมาก

แม่พาลูกไปหาหมอไหม
สวัสดีค่ะน้องมาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

เมื่อกี้เมาส์มอยกันอยู่ข้างล่าง

ชั้น ยี่สิบสี่ ของโรงแรมอินดิโก้ตรงนี้เนี่ย
วันนี้เขาปิดชั้น ยี่สิบสี่ แล้วก็มีแบบว่าสระว่ายน้ำด้วย
ใช่ ค่ะ ดังนั้น เราจะมานั่งคุยปกติไม่ได้

ที่จริงก็คือใส่มาแล้วนะ
คือสามารถแบบว่าวเจ้าว่าวภาษาอีสานได้บ่เนี่ย
ไม่นิดนึงแต่ว่าคือเข้าใจมากกว่า
คือหนูม่วนมากนะพี่อยากชวนหนูไปไหนรู้ไหม

หมอลำเวทีหมอลำหนูจะ พร้อมมาก

จะบอกว่าตอนเด็กๆนะคะ เวลาจะนอนนะคะ
ซึ่งอัน นั้นก็ ฟังนะ เอออันนั้นก็คือฟังนะลาลาเบลแบลแบลแบ ล
แต่ว่าไม่มีอะไรกล่อมหวายได้เท่ากับหมอลำแล้ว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

แต่ผู้ชายคงงงนะนั่งหวีเธอเป็นอะไรอะ
เวลาแบบไปไปทะเลก็คือหนูไม่มีพี่น้องใช่ไหม

เออก็จะหา หา จริงแล้วก็ไม่พอคือหา อย่างเงี้ยพยายามหาอยู่จริงๆ
แม่พาลูกไปหาหมอไหม
ถ้าพี่ถามตรงๆ เคยเมาสุดหนักแบบไหนแบบสุดฤทธิ์สุดเดช เมาสุดเลยเหรอ ตอนนั้นเด็กมากก็คือบอกว่าอายุ สิบหก โดนรุ่นพี่ที่เกาหลีมอมเหล้า
งงปะ เหตุการณ์ก็คือว่าเหมือนไปกินเอ่อเป็นโซเมกอะค่ะ เป็นแก้วเบียร์ใหญ่เลย แล้วก็ ใส่โซจูหนึ่ง ใส่โค้กหนึ่งช็อต แล้วก็ แบบเทด้วยเบียร์ต่อ ก็คือ ดื่มไปสรุปก็คือจำอะไรไม่ได้เลย พี่สาวต้องมาช่วยอ๋อ อ่า อ่า ค่ะ อืม เออ

แล้วถ้าถามว่าเมาแล้วแบบเพี้ยนสุด
หนูกับแก้วเมื่อก่อนนี้เวลาไปแบบเข้า สาร แก้ว

บางทีก็จะมี feel แบบว่าอ่าขึ้นบนเก้าอี้อะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอะขึ้นบนโต๊ะเออเออ

ปึ๊บพิธีกรอย่ายอมค่ะ

ใช่ไหมแม่ ลืมแล้วพี่แจ๊กกะลีนไม่ได้แหละ

รักฉันทำไมเธอ ทำไม
เคยเมาเพื่อลืมใครสักคนไหมคะ

มันก็เลยยิ่งเศร้ามากกว่าอะไรประมาณ

แต่ว่าท้ายที่สุดมันมันก็ต้อง
เราเราทานเยอะไหมคะดื่มเยอะไหมคะตอนนั้น

เราอยากที่จะหาวิธีที่จะสนุกกับเพื่อนได้

ใช่ไม่งั้นมันจะแบบเป็น feel แบบร้องไห้ตลอด

แต่ว่าถามว่าร้องไห้แบบหนักสุด

เพราะว่าคือหนูจะตื่นมาแบบ

คือมันจะช็อกมากมันจะแบบตกใจแล้วก็คือแบบ

กับหมออีกทีจริงเพราะหนูก็ยังหาหมออยู่ตลอด

เราคิดว่าเราจะเสียเพื่อนสนิทไป

เป็นคนที่โดนบูลลี่เยอะมากโดนหนักมากที่โรงเรียน

เราคิดว่าเขาจะหายไปเลยมัน

จะไม่มีคนนี้ที่เราได้คุยด้วยแล้วหรอมันเลยแบบ หนูอยู่ไม่ได้

คือหนูโชคดีเพราะคุณแม่หนูเข้าใจหนูมาก

มันเป็น feel ที่แบบว่าตอนนั้นยังไม่มีใครเป็นโรคพวกนี้
หรือว่าเป็นแต่อาจจะไม่ได้รู้

เพราะว่าจะกลายเป็นว่าแบบลูกฉันเป็นบ้าหรือเปล่า

แต่เขาแบบเออให้รักษาเลย
แล้วหนูถ้าหนูไม่ทำในวันหนูไม่รู้ว่าหนูจะอยู่หรือเปล่าในวันนี้

เป็นเพื่อนกับลูกสาวที่อาจจะมีเรื่องปัญหาสุขภาพอะไรอย่างนี้

ก็ต้องฟังเขาเยอะๆต้องสังเกตดูว่าเอ๊ะมีอะไร ผิดแปลก
สำหรับหวายตอนอายุสิบห้าคือเขาจะแบบอยู่ดีๆเขาก็เป็นลมไปเลย
คือไม่มีอะไรเลยอยู่ดีก็แบบหลับไปเลยอะไรอย่างนี้
แต่แม่เป็นคนที่แบบอุทิศตัวเองเพื่อลูกสาวเลยแม่
คือแบบเพื่ออะไรคะแบบบางคนจะแบบว่าอะละกันกัน
มีลูกมันก็คือหน้าที่อย่างหนึ่งแต่ว่าแม่ก็ต้องมีชีวิตของตัวเองอยู่แล้วอะ
ไว้ของแม่ลูกสาวมาก่อน แบบถ้าแม่ต้องเกิดมาเป็นลูกกันแม่ต้อง
คือหนูอะจะต้องอยู่กับคุณแม่ทุกคืน คือหมายถึงว่าต้องเข้าไปดูหนังกับคุณแม่กับกินข้าวกับคุณแม่ไม่งั้น คือจะรู้สึกแบบอยู่ไม่ได้
แฟนแฟนเก่ามาอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็แบบจะต้องแยกตัวก่อนแบบว่าเออ you ขอไปหาแม่แป๊บนึงนะ
โอเคได้ไปหาแม่ก็ได้อะไรเงี้ยก็คือจะอยู่กับแม่ไปก่อนเข้าไปคุยนู่นนี่แล้วก็แบบอะงั้นก็ไปหาแฟนต่อ

เคยโดนแบบว่าทรยศเรื่องความรักป่ะ?
ขอพูดเลยที่นี่ครั้งแรกหนูไม่เคยได้พูดเรื่องนี้มาก่อน
หนูรู้ว่าเขาเคยได้ออกมาพูดแล้ว

ถ้าเล่าสถานการณ์มันจะแบบปังไปไหมแต่ว่า
มันจะต้องไปเดาแหละแต่ว่าอาแชร์จะแชร์
ไม่พูดชื่อไม่อะไร เพราะไม่อยากอ้างอิงนะคะค่ะค่ะ
ไม่ใช่รักแรกไม่ใช่รักสอง อืม
เป็นฟิลแบบว่าเราไปหาเขานั่งรถไปซึ่ง
ก็คือกว่าจะไปถึงเขาก็คือแปดชั่วโมงทุกคน
แล้วหนูในชีวิตอะคุณแม่ก็รู้เพื่อนหนูรู้แบบว่า

เพราะว่าเพื่อนไอก็คือคบกับน้องเขาอยู่
ก็คือก็ไปด้วยกันแล้วคือแปดชั่วโมงอะ
ไหมอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นคือเราอยากอยากไปหาจ
เดินเข้าไปแล้วคือไม่ได้เจอเขากับใครนะคะ แต่ ว่า ค่ะ

จังหวะที่เราวางกระเป๋าลงอะไรอย่างเงี้ยเราเจอสิ่งของที่เราแบบเอ๊ะมันไม่ใช่แหละ
แล้วก็เราก็รู้ว่าอันนั้นก็คือว่า

เท่าที่จำได้นะคือ
ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยเขาร้องไห้ก่อนแล้วเราก็
ก็ช็อกช็อกอยู่อะไรอย่าง เงี้ยค่ะแต่ ว่า อ๋อเห รอ
ก็สุดท้ายก็คือถามเขาว่าเออเกิดอะไรขึ้น

ไม่ยอมรับจริงๆคือร้องไห้อย่างเดียวไม่ยอมรับแต่ว่า
หนูว่าเขาเห็นว่าหนูแบบเงียบเกินอะ
มันเป็น feel ที่ว่าหนูอะช็อกจนหนู
ไม่รู้จะร้องไห้หรือจะโวยวายหรืออะไร
ใช่ เขาเอาจริงๆคิดว่าเขารักเราอยู่ไหมตอนนั้น?

ด้วยความที่เราเป็นเด็กอะเนาะเราคิดว่าแบบมันอาจจะผิดพลาดก็ได้
แต่ว่าถ้ามีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย

อ๋อใช่อย่าไปยอมรับสิ่งเหล่านี้

จริง ๆ ตอนนั้นแบบเด็กกับยูแล้วแบบ

ร้องไห้จนเราก็บอกโอเคแบบอยู่ต่อก็ได้

เป็นหวายในวันนี้แล้วไปเจอแบบนั้น

ก็คือ bye bye block that's it จบ
จริงนะคิดตอนนี้เหมือนหนูเป็นหมอดูเลยแม่
หนูคิดว่าเขาน่าจะแบบไหวต้องมีแฟนแบบรวยมาก
ไม่เคยเลยนี่มีแต่เลี้ยงเขา

แต่ว่าหนูจะไม่ค่อยชอบคนที่อีโก้สูง

หนูไม่ชอบหนูเป็นคนตั้งแต่เด็กเลย

หรือแบบว่า yeah, you know, like I แบบ like.
เห็นภาพเห็นภาพเนาะ ไม่ได้มีอคตินะแต่แค่รู้สึกว่าแบบ
ถ้า you พูดกับ I แล้วมันไม่คลิกจริง ๆ ก็คือไม่คลิกจบ จ้ะ
แต่ว่า คนที่จะกล้าเข้ามาจีบหนูอะมันก็ส่วนมากจะไม่ใช่ไม่ใช่คนไทยหรือว่าไม่ใช่คนเอเชียแบบ ค่ะ
เราอาจจะหนึ่งแรงสองแบบค่อนข้างที่จะมีความคิดเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยใช่ แล้วเมื่อไหร่จะเลิกนิ
สายเปย์ผู้ชายนะ อยากรู้ ต้องเลิกนะ เลิกแล้ว ตอนนี้กลายเป็นเปย์เพื่อนแทน เปย์สุดเลย ก็อย่างเช่นอาแฟนแฟนคนล่าสุด ที่เพิ่งเลิกไปอะหนูรักมาก เปย์สุดยังไง
เขาไม่เคยที่จะได้อะไร ของขวัญวันเกิดมาก่อน
ไปแอมสเตอร์แดมไปเที่ยวทัวร์ยุโรป

เขาก็ดีใจมากแต่ว่าเขาเป็นคนเดียว
แล้วก็ไม่เคยมีใครที่ทำแบบนี้ให้หนูมาก่อน
เขาก็เปย์หนูเหมือนกัน
ตอนนี้จะให้ถามตามนี้ตามบอร์ดไม่ได้แล้วลิ้นมันแข็งแล้ว
เรื่องที่ดื้อที่สุดในชีวิตค่ะแม่

แม่ก็ไม่ยังเชื่อค่ะเอ๊ะพอเข้ามาในห้องอีกทีทำไมทำไมมันมีเสื้อเปียกๆ

พายุเป็นตัวตั้งตัวตี พายุมารับ แต่ว่า นี่ ยัง ไงดีก็คือพายุ มารอ เลยพายุ เคราะห์เออ ไปถึงก็มีพี่ยังไง อะ
คนหนึ่งให้ เพื่อนอยู่คนหนึ่งไปแล้วก็เพื่อนอะพาไปใช่ไหมแล้วพอสรุปพอไปถึงก็คือ เจอเขากับคนอื่น เจอเขากับคนอื่น

มีแบบว่าเพื่อนเปิดร้านที่แบบเปิดขายขนมขนมอะไรอย่างนี้

หนูเป็นหนูตัวเล็กเนาะไปนอนในถังอีน้ำแข็ง

ทุกวันนี้ยังไม่คิดเลยว่าตัวเองจะแบบฟื้นขึ้นมาได้อะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะก็ช่วงท้ายแล้ว
ขอบคุณน้องหวายมากจริงความรู้สึกวันนี้

แฮปปี้มากเลยรู้สึกว่าเหมือนแบบว่าได้มาพูดระบายด้วย
แล้วบางเรื่องก็คือไม่เคยได้บอกใครมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ที่สำคัญต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะ
แล้วต้องบอกแบบนี้นะคะว่ามีโปรโมชั่นดีนะคะ
คือมาเที่ยวชิวได้เลย
เผลอๆเรามาเจอกันที่นี่นะจ๊ะเช้า
เช้าบ๊ายบายทุกคน